คุณผู้ชมครับหลังจากที่ทีมหมูป่าอาคาเดมี่ออกจากถ้ำหลวงมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ
วันนี้ สิบสอง ชีวิตทีมหมูป่าเว้นน้องอดุลที่นับถือศาสนาคริสต์ก็ได้เข้าพิธีปลงผม
ก่อนที่วันพรุ่งนี้จะมีพิธีบรรพชาแล้วก็อุปสมบทเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับจ่าแซมนะครับ
ที่เสียสละชีวิตในการช่วยเหลือตอนที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ซึ่งวันนี้ก็มีผู้ที่ไปร่วมงานบุญกันอย่างล้นหลามเลยนะครับ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
เสียงห้องขวัญในพิธีบายสีสู่ขวัญ
ดังทั่ววิหารพระเจ้าอินสารภายในวัดพระธาตุดอยวาวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
นี่เป็นการสู่ขวัญแบบล้านนาหนึ่งในพิธีบรรพชาอุปสมบททีมหมูป่าอาคาเดมี่ทั้ง สิบสอง คน
ตามความเชื่อของชาวล้านนาว่าร่างกายคนเรามีส่วนประกอบ สามสิบ
ระหว่างที่น้องติดอยู่ในถ้ำอาจเสียขวัญไปบางส่วน
จากการตื่นตกใจจึงต้องเรียกขวัญกลับมาให้ครบ
เพื่อให้เกิดความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจก่อนการบวช
โดยมีพระเทพรัตนนายก เจ้าคณะจังหวัดลำพูน เจ้าอาวาสวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร
เป็นผู้ทำขวัญนาค ซึ่งพระคุณเจ้าเป็นผู้ที่รู้ขนบธรรมเนียมในการทำขวัญนาคเป็นอย่างดี
ทำนองในการเรียกขวัญต่างภาษาพื้นเมืองเขาเรียกว่าฮ้องขวัญนะครับ
จะแตกต่างจากทางภาคกลางเป็นยังไงนะครับเนาะมันจะแตกต่างกัน
ตามความเชื่อนี้นะครับก็ ขวัญของเราเนี่ยทั้งหมดในร่างกายของเราเนี่ยจะมีสามสิบสองขวัญด้วยกันนะครับ
ขวัญของเราเนี่ยจะไปอยู่ในตกในป่าในดอยในภูเขาในถ้ำอะไรต่างเนี่ยให้มาอยู่กับตัวกับตนก่อน
ก่อนที่จะทำการบรรพชาอุปสมบท
ขณะที่พิธีปลงผมในวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบง่าย
เริ่มจากถวายเครื่องราชศักระเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏในรัชกาลที่เก้า
จากนั้นน้องทั้ง สิบสอง คนมีโค้ชเอกเป็นตัวแทน
จุดทูปเทียนหน้ารูปนาวาตรีสมานกุนัน

ซึ่งก็มีประชาชนทั่วไปที่เดินทางมาจากหลากหลายจังหวัด

ขณะที่น้องอดุลสามออนแม้จะนับถือศาสนาคริสต์
แต่วันนี้ก็มาร่วมอนุโมทนาบุญกับเพื่อน
และได้ไปกราบรูปของจ่าแซมด้วยเช่นกัน
ครอบครัวของนางสาวสิริพรเตียนตาน

แม้จะเป็นคนอำเภอแม่สายและมีบ้านอยู่ที่นี่
แต่ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้กลับบ้าน

หลังติดตามข่าวการช่วยเหลือน้องทีมหมูป่า

วันนี้จึงเป็นการเดินทางมาแม่สายครั้งแรกในรอบสี่ปี
โดยตั้งใจมาเพื่อร่วมงานบุญงานบวช
และอยากเป็นกำลังใจให้น้องทีมหมูป่า
มาจากไม้ลุงขนค่ะแต่ตอนนี้ไปอยู่ชนบุรีค่ะ
ทำงานอยู่เลยกลับมาที่บ้านเกิดค่ะ
แล้วก็มาที่นี่ค่ะมาหาครูบาแสงล่า
แล้วก็มาหาทีมหมูป่าด้วยค่ะสิบสามคน

บรรพชาอุปสมบทของทีมหมูป่าครั้งนี้
นอกจากจะเพื่อน้อมกล้าวน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศล

และสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาฏ
รัชกาลที่เก้าและทดแทนพระคุณพ่อแม่แล้ว
ที่สำคัญยังเป็นการอุทิศส่วนบุญกุศล
ให้นาวาตรีสมานกุนันวีรบุรุษ
ผู้สละชีพในถ้ำหลวงอีกด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน